คุณผู้ชมคะอธิบดีกรมควบคุมโรคในแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยออกมาแถลงชี้แจงนะคะ
กรณีที่บอกว่ามีผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้ารายใหม่ในประเทศไทยที่เป็นผู้หญิงสองคนเนี่ยค่ะ
ติดเชื้อจริงแต่เป็นเชื้อตายไม่ใช่การระบาดรอบสองนะคะ
คือรายแรกเป็นหญิงไทยอายุ สามสิบสี่ ปีทำงานที่สหรัฐอารับเอมิเรต
เดินทางกลับไทยวันที่สองมิถุนายน
กักตัวในสถานที่ของรัฐและตรวจเชื้อสองครั้งไม่พบเชื้อ
ก็เลยเดินทางกลับบ้านเกิดที่จังหวัดชายภูมิในวันที่สิบสามมิถุนายน
วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม เข้ากรุงเทพมาตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลรามาธิบดี
เพื่อที่จะเดินทางไปต่างประเทศ
ผลตรวจออกมาในวันที่ สิบแปด สิงหาคม พบเชื้อโควิด สิบเก้า
ระบุว่าเป็นการพบสารพันธุกรรมในปริมาณน้อยนะคะ
ก็เลยส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ
ส่วนอีกคนนึงนะครับเป็นผู้หญิงไทยอายุสามสิบห้าปีทำงานอยู่ที่สหรัฐอารับเอมิเรต
แล้วก็เดินทางกลับไทย ยี่สิบสี่ มิถุนายน
กักตัวในสถานที่ของรัฐครบสิบสี่วันตรวจเชื้อแล้วสองครั้งไม่พบเชื้อ
วันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนเดินทางกลับภูมิลำเนาที่จังหวัดเลย
ต่อมาสิบหกสิงหาคมเข้ามาตรวจสุขภาพที่กรุงเทพเพื่อจะเดินทางไปต่างประเทศ
แล้วผลตรวจออกมาในวันที่สิบแปดสิงหาคมพบเชื้อโควิดสิบเก้า
แต่ไม่มีอาการป่วยใดนะครับแพทย์ก็ให้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
นายแพทย์สุวรรณชัยอธิบดีกรมควบคุมโรคบอกว่า
เชื้อที่ตรวจพบในผู้ป่วยทั้งสองคนเป็นซากเชื้อที่ตายแล้วนะครับ
หรือพบชิ้นส่วนพันธุกรรมจึงไม่แสดงอาการไข้หรืออาการเจ็บป่วยอื่น
ไม่ใช่การติดเชื้อจากในประเทศและยืนยันว่าไม่ใช่การระบาดรอบ๒
อย่างที่ทุกคนตกใจกลัวด้วยตอนนี้ประสานไปยังหน่วยงานสาธารณสุข
ติดตามคนในครอบครัวและคนใกล้ชิดให้กักตัวและเฝ้าระวังโรคเพิ่มเติมต่อไปแล้วนะครับ ค่ะ